นั่นแหละคือฝั่งเจ้าสาวญาติของเจ้าสาวบอกอ้าวก็ตกลงกันไว้หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยค่ะ
บาทก็คือประมาณแสนห้านี่แหละแต่เจ้าบ่าวบอกมีหมื่นห้า
ก็ขาดไปเยอะอยู่เหมือนกันนะ แต่เรื่องนี้อยากจะให้คุณผู้ชมฟังทั้งสองฝั่ง ครับ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ต้องบอกว่าเรื่องนี้ถึงตำรวจเลยนะ
กันแล้วผู้ใหญ่ต้องสองจุ่มโบกันแล้วสองคนบ่ล่ะ

อยทองหนักอีกหนึ่งบาท กันนั่นละ
ข่อยบ่ได้คุย แต่มึงขึ้นแล้ว บ่ได้ว่าบ่ได้คุยวินาทีสุดท้ายจะเล่ากันครับกับผู้ป่วยไปกับมาข่อยไม่ได้ตายคืนอยู่นี่ได้ อยู่นี่อยู่นี่ผู้เฒ่าเขาอนุญาตได้ ถ้าผู้เฒ่าเจ้านี่เป็นพ่อเจ้าคลอดได้พ่อ เออบ่เกี่ยวเกี่ยวบ่มาบ่มีเงินกูต้องมา เออบ่เกี่ยว โอ้ย วันนั้นเอาวันนั้นเอาตำรวจมาคุยโทรหา
ตำรวจมาคุยเลย ทุเรศค่ะ
ทุเรศพวกเจ้าทุเรศค่ะ
อีกอย่างหนึ่ง เอาไม้มาหนีกันหนัก เอาไหมนะ
คนจับ ฮัลโหล

ไหมดู ใจเย็นๆ ฮัลโหล

โอ้โหสองฝั่งครับเป็นญาติของฝั่งเจ้าสาวกับญาติฝั่งเจ้าบ่าวครับ
เถียงกันแล้วมีช่วงท้ายคลิปเนี่ยญาติเจ้าสาวถึงขั้นขอไมค์มาพูดออกไมค์เลย

ส่วนเจ้าสาวจะเห็นชุดแดงนะคุณผู้ชมอยู่ทางซ้ายนี่นะฮะ

ตั้งแต่วันเสาร์ที่สิบแปดมิถุนายนที่ผ่านมา ค่ะ
เริ่มเรื่องเริ่มมาจากน้องสาวของเจ้าสาวเนี่ย
เอาคลิปนี้มาโพสต์ครับเขียนข้อความว่าสงสารพี่สาวมาก
จัดงานแต่งแต่ผู้ชายไม่มาเฉย
เคยเห็นแต่คนอื่นไม่คิดว่าจะเจอกับครอบครัวตัวเอง
แล้วพิธีที่คุณผู้ชมดูอยู่นี่นะ
สังเกตดูว่ามีแค่เจ้าสาวมาคนเดียวครับ ค่ะ
คือเป็นการทำบายสีสู่ขวัญแหละให้เจ้าบ่าวเจ้าสาว
แต่สุดท้ายกลายเป็นบายสีปลอบขวัญเจ้าสาวแทนครับ อ้าว
จะเห็นว่าผู้ใหญ่เนี่ยผูกข้อมือ
ผูกข้อมือขณะที่เจ้าสาวก็นั่งป่าน้ำตาไปด้วยเลยนะฮะ
ฝั่งเจ้าสาวชื่อว่าคุณธารารัฐชัยนามน
หรือว่าคุณแพมอายุสามสิบสามปีก็เป็นชาวบ้านโนนเที่ยง
ที่จังหวัดกาลสินครับเธอบอกแบบนี้ว่า
ทราบว่าสินสอดมันไม่ครบตามที่ตกลงกันไว้
กับเจ้าบ่าวก็เป็นคนหมู่บ้านเดียวกันนะ

พบรักกันที่กรุงเทพเมื่อสองปีก่อนครับ
ก็ทำพิธีมั่นหมายตามประเพณีเมื่อสองมกราคมต้นปีที่ผ่านมา
สินสอดตอนนั้นที่ตกลงกันไว้คือ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท

จะมอบให้ในวันมั่นหนึ่งบาทครับ
ส่วนกำหนดจัดพิธีงานแต่งคือ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา
แต่ช่วงนั้นเนี่ยคนในครอบครัวติดโควิดสิบเก้าก็เลยเลื่อนมาเลื่อนมา
เลื่อนมาเป็นสิบแปดมิถุนายน

เตรียมของทุกอย่างไว้พร้อมหมดแล้วนะ
จัดห้องหออะไรก็เตรียมไว้หมดแล้ว
สถานที่ของชำรวยวงดนตรี
แล้วก็มีการล้มวัวจะมาเลี้ยงกันในงานครับ
จัดโต๊ะจีนรวมค่าใช้จ่ายในงานแต่งงานครั้งนี้ หนึ่งแสนหกหมื่น บาท
เธอก็ถามเจ้าบ่าวตลอดว่าเงินสินสอดแล้วก็ทองเนี่ย

เจ้าบ่าวยืนยันพร้อมแล้วเธอไม่ต้องห่วง

ญาติเจ้าบ่าวพูดกับพ่อแม่ของเธอว่า

จาก หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ย
พวกเขารวบรวมเงินมาได้แค่หนึ่งหมื่นห้าพันบาท

ตกไปตัวหนึ่งเลยครับตกไปหลักนึงเลยแหละ
พอได้ยินดังนั้นครับทั้งเธอทั้งญาติ
เขาบอกชาไปทั้งตัวเลยพี่น้ำแข็ง

ถ้าเงินสินสอดไม่พอก็ไม่ต้องมาแต่ง
พูดอย่างนี้เลยครับลั่นเลย
ทีนี้เมื่อถึงเลิกมงคลคือเวลาเก้านาฬิกาเก้านาที

ตนซึ่งแต่งชุดเจ้าสาวพร้อมอยู่แล้วเนี่ย
ก็เลยเข้าพิธีใบสีสู่ขวัญครับ
เหมือนกับเข้าพิธีแต่งงานตามประเพณีเลยแต่เป็นงานแต่งที่ไร้เจ้าบ่าวครับ
ทำงานต่อไปก็จัดกลับบ้านกลับกรุงเทพอยู่บ้านอยู่หลังค่ะก็จะทำงาน ไปนี้ก็ใช้ชีวิตนะคะเดินหน้าต่อไปฝากผู้หญิงทุกคนนะคะ ถ้าเจออย่างนี้รีบลุกให้ไวค่ะ รีบทำใจให้ได้
สู้ต่อไปเดินหน้าสู้ต่อไปพ่อแม่
พ่อแม่เลี้ยงเรามาจนโตอย่าคิดสั้น
และสู้ต่อไปเพื่อคนข้างหลังเราค่ะ
พยายามให้กำลังใจตัวเธอเองเหมือนกันเนาะ

ก็เชื่อว่าหลายคนอาจจะเห็นใจฝั่งเจ้าสาวด้วย

แต่ทีนี้อยากจะให้ฟังอีกมุมหนึ่งเหมือนกัน

เผื่อว่ามันเป็นการสื่อสารที่คลาดเคลื่อนกันนะครับ
อยากรู้อะอยากรู้ที่ทางฝั่งญาติของเจ้าบ่าว
บอกว่ารวมตังค์ได้ประมาณหมื่นห้าใช่ไหม
ได้ไม่ถึง หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
แต่ว่าพอทีมข่าวโทรไปถามเจ้าบ่าว
ชื่อว่าคุณปิยราชอายุสามสิบห้าปี
เขาเล่าแบบนี้ครับว่าเขามาทำงานที่กรุงเทพ
แล้วก็สาเหตุที่ไม่เข้าพิธีงานแต่งงานเนี่ยนะ

ญาติผู้ใหญ่ฝั่งตนเนี่ยแจ้งมาว่า
ญาติฝ่ายเจ้าสาวขอเพิ่มสินสอด

จากตอนแรกตกลงกันว่า หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ขอเพิ่มอีกเท่าไหร่
คือเงินตัวเงินเนี่ยนะ
และทองหนักสองบาทใช่ไหมพี่น้ำแข็งฮะ

ถ้าสองแสนก็ไม่เป็นไปตามที่ตกลงกันไว้แล้ว
แล้วญาติของฝั่งเจ้าบ่าวเนี่ยก็มาบอกเขาว่า
หากมีไม่ครบก็ไม่ต้องแต่ง
อันนี้คือคำพูดที่ญาติฝั่งเจ้าสาวลั่นมานะครับ
ตนเนี่ยเตรียมสินสอดไว้นะ
เตรียมไว้ที่จำนวนเงินเดิมก็คือ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น
พอเห็นดังนี้ว่าอ้าวจู่มาขอเพิ่มหน้างานแบบนี้

เอ๊ะแล้วทำไมญาติฝ่ายเจ้าบ่าวบอกว่ามีอยู่แสนห้าเอ้ยหมื่น

ก็เลยไม่รู้ว่าสื่อสารกันผิดหรือเปล่านะ
ส่วนที่ที่บ้านของตนเนี่ยมีการจัดเตรียมงานแล้วก็เสียค่าใช้จ่าย
เขาบอกเขาก็เสียค่าใช้จ่ายเช่นกันนะ

คิดว่าคงไม่กลับไปคบกันเหมือนเดิมอีกแล้ว

โอ้โหความรักมาถึงจุดสิ้นสุดเพราะแบบนี้เหรอเนี่ย
เบื้องต้นครับฝั่งเจ้าสาวไปแจ้งความแล้ว
ที่สพนามนแต่ตำรวจเนี่ยก็แนะนำว่าค่อยคุย
คุยกันก่อนนะ ก็เลยทำเพียงแค่ลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนครับ อา
เดี๋ยวต้องรอข้อมูลจากทั้งสองฝั่งอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าตอนนี้ทางเจ้าบ่าวก็ให้ข้อมูลมาอีกแบบหนึ่งเหมือนกันครับ
คือมันยังไม่ตรงกันแล้วก็ต้องสื่อสารให้เข้าใจด้วยนะว่า
สองแสนที่บอกว่าขอเพิ่มเนี่ยจริงมันรวมทองไหม
ถูกไหมเพราะว่าทองสองบาทมันก็ประมาณแบบเออหกหมื่น
ก็บาทละสามหมื่นสองบาทก็หกหมื่นนะอย่างไรก็ตามหวังว่า
ก็แสดงความคิดเห็นมาว่าเชื่อฝ่ายนั้นเชื่อฝ่ายนี้
คือเรื่องนี้ต้องมีคนพูดไม่ตรงสักคนแหละ หวังว่าจะจบลงด้วยดียังไงก็ตามครับ